สำหรับความคืบหน้าคดีรุมทำร้ายร่างกายลูกนายพลจนได้รับบาดเจ็บที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะตำรวจได้ควบคุมตัวบอลกฤษณะและพวกอีกสามคนนะคะ
ฝากขังผลัดแรกไปแล้วพร้อมคัดค้านการประกันตัว ขณะที่แม่ของบอลกฤษณะพร้อมทนายความค่ะ
เตรียมหลักทรัพย์ยื่นประกันตัวทุกคนค่ะ ตำรวจภูธรช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ควบคุมตัวนายกฤษณะอมิสูรหรือบอลอายุ สามสิบหก ปีพร้อมพวกอีก สาม คน
ประกอบด้วยนายฐานันดรหมั่นแสวงอายุ ยี่สิบสาม ปี นายอดิศักดิ์เพ็งเหลงอายุ ยี่สิบ ปี
และนายอภิวัฒน์ ณ ลำพูนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานความผิดร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไปขออำนาจศาลจังหวัดเชียงใหม่ฝากขังผลัดแรกค่ะ พันตำรวจตรีภูพัฒน์วังเจ้า
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเปิดเผยว่าการฝากขังผลัดแรกนี้นะคะ
ยื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัวต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเนื่องจากพนักงานสอบสวน
ยังต้องสอบพยานแวดล้อมอีกหลายปากซึ่งต้องรอศาลพิจารณาอีกครั้งค่ะ
ขณะที่นางสาวิกา ณ ตะกั่วทุ่งแม่ของนายกฤษณะพร้อมทนายความ
ได้เตรียมเงินสดเพื่อยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่
โดยใช้หลักทรัพย์คนละ สองแสน บาท ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอพิจารณาของศาลนะคะ
หากศาลไม่ให้ประกันตัวตามคำร้องคัดค้านของพนักงานสอบสวน
ทั้งหมดจะถูกนำตัวไปคุมขังในเรือนจำกลางเชียงใหม่ต่อไปค่ะ